เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ นักวิชาการออกมาสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากเตาเผาศพ
ภายหลังจากที่ชาวบ้านได้ออกมาร้องเรียนว่าทำให้เกิดมลพิษ แล้วก็ฝุ่นควันจนกระทั่งชาวบ้านได้รับผลกระทบค่ะ
ในขณะเดียวกันนะคะถือว่าอยากให้มีการเร่งแก้ปัญหาก่อนที่จะส่งผลในวงกว้าง
นายสนธิผู้ทรงคุณวุฒิด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพชมรมนักวิชาการสิ่งแวดล้อมไทย
ได้ระบุว่าปัญหาเรื่องของมลพิษทางอากาศที่เกิดจากเตาเผาศพ
หรือว่าการเผาศพที่ปล่อยควันฝุ่นสู่ชั้นบรรยากาศ
แล้วก็ยังมีกลิ่นเหม็นจากฟอร์มารีน
แก๊สไข่เน่าแล้วก็ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ขี้เถ้า
รวมถึงคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยนะคะ
รวมไปถึงการเผาไหม้สิ่งต่างๆที่มากับงานศพ
ไม่ว่าจะเป็นผ้าห่อศพพลาสติกต่าง

รวมทั้งน้ำยาดองศพแล้วก็ฟอร์มาลีนนะคะ
ทำให้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและเกิดมลพิษ

ก็มีการแบ่งออกเป็นสี่ระดับด้วยกันนะคะ

หรือว่าอยู่ในระดับต่ำพอใช้ดีและก็ดีมาก
ซึ่งแต่ละระดับก็จะมีการควบคุมมลพิษที่แตกต่างกันค่ะ
ระดับแรกคือระดับที่ต่ำที่สุดนะคะ
เป็นเตาเผาหนึ่งเตาใช้ถ่านฟืน
ไม่มีระบบการควบคุมมลพิษทางอากาศ
ส่วนระดับที่สองคือระดับพอใช้ค่ะ
มีการใช้น้ำมันเตาแล้วก็ดีเซลนะคะ
แต่ก็ไม่มีระบบเรื่องของการป้องกันมลพิษทางอากาศเช่นเดียวกัน
ส่วนระดับที่สามคือเตาเผาในระดับดี
มีสองห้องเตาเผาไหม้นะคะ
ใช้น้ำมันดีเซลหรือว่าก๊าซ แอล พี จี ระบบใดระบบหนึ่งค่ะ
ส่วนระดับที่สี่คือระดับดีมาก

ใช้น้ำมันดีเซลก๊าซ แอล พี จี แล้วก็เตาไฟฟ้า
มีระบบในการควบคุมมลพิษทางอากาศ
เวลาที่จะมีการปล่อยควันออกปลายปล่องด้วยค่ะ
สำหรับมลพิษในชุมชนนะคะที่เกิดจากการเผาศพ
เป็นปัญหาที่ชาวบ้านร้องเรียนกันมาบ่อยมาก
โดยเฉพาะเรื่องกลิ่นเข้าไปในบ้าน
ตลอดจนฝุ่นควันต่างๆรวมทั้งสารที่อาจจะก่อให้เกิดมะเร็งนะคะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าสูดดมหรือว่าหายใจนานเป็นเวลาสักสิบปีได้
ควันจากการเผาศพเหล่านี้ก็จะทำให้เส้นเลือดในสมองตีบ
ระบบหัวใจเกิดการเต้นผิดจังหวะอีกด้วยนะคะ
อย่างไรก็ตามเรื่องของการเผาศพเป็นเรื่องที่ห้ามกันไม่ได้นะคะ
เพราะถือว่าเป็นธรรมเนียมที่ปฏิบัติกันมานาน
ซึ่งการเผาศพในแต่ละครั้งวัดเนี่ยก็จะกลายเป็นแหล่งที่มีการผลิตควันพิษ
ซึ่งหลังจากนี้หน่วยงานก็ต้องมีการเร่งศึกษาดูแล้วก็สำรวจดู
เพื่อที่จะหาทางป้องกันต่อไปด้วยนะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ